คุณผู้ชมฮะในช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมา
เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ายังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอยู่หลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแว้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตีกัน
ไม่ว่าจะเป็นแต่งตัวไม่เหมาะสม
รวมถึงเรื่องของการลวนลามกันด้วยนะครับ
มีคลิปหนึ่งที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
โอ้โหผู้ชายไปรุมหญิงสาวเนี่ย
ขึ้นไปคร่อมหลังคร่อมมอเตอร์ไซค์ที่หญิงสาว
เขาขี่ซ้อนกันมาสามคนอยู่แล้ว

ทั้งกอดทั้งหอมทั้งเกาะทั้งเกี่ยว
เขามือล้วงอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่ามีผู้ที่ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทศกาล
สงกรานวันไหลที่บ้านเพจังหวัดระยองนะครับ
หญิงสาวที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสามคน

กอดถูกล้วงถูกลวนลามนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนปากทางเข้าบ้านเพ
เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
หลังจากที่มีคลิปนี้ปรากฏในโลกออนไลน์

ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักเพจังหวัดระยองแล้ว

ก็ทราบว่าผู้เสียหายเป็นเด็กสาวอายุสิบสี่ปี
วันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปเล่นน้ำสงกราน

ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการจัดงานวันไหล
และก็ไม่คิดว่าจะถูกลวนลามขนาดนี้นะครับ

ผู้ก่อเหตุก็คือนายจิรายุเฉยวิจารณ์

ซึ่งเป็นคนที่ขึ้นไปคร่อมต่อจากสาวเนี่ยนะ

ได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
แล้วก็มาพร้อมพวกอีกเก้าคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละฮะ
โดยนายจีรายุหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ให้การรับสาภาพนะครับว่าวันเกิดเหตุ
เล่นน้ำสงกรานที่บ้านเพพร้อมกับเพื่อน
และที่ทำลงไปเพราะความเมา

ยกมือขอโทษฝ่ายหญิงสาว
แล้วก็ขอโทษชาวบ้านเพผ่านสื่อด้วยนะครับ
ผมก็เจอ
น้องเขาขี่รถมาผมก็เลยขอปะแป้งแล้วอยู่
ผมก็กระโดดขึ้นไปบนท้ายรถเขาก็ขยมเล่นนะครับ
แล้วก็ปะแป้งแล้วก็มีการหอมแก้มทีนึงครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับชาวบ้านเพครับ
ก็ผมก็ไม่ใช่เด็กที่นี่ครับ
แต่ที่ทำไปก็เป็นเพราะความเมาด้วยครับส่วนหนึ่ง
ก็ต้องขอโทษพ่อแม่แล้วก็น้องที่ในคลิปด้วยครับ

นี่แหละครับก็เป็นคำขอโทษของนายจีรายุนะฮะ
ด้านตำรวจบอกว่ามีนายจีรายุคนเดียวที่ยอมรับสาภาพว่าก่อเหตุ
ส่วนอีกแปดคนยังปฏิเสธอยู่นะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานายจีรายุกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี
เพราะเด็กผู้หญิงเหล่านั้นอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้
มีโทษจำคุกสิบปี
ส่วนอีกแปดคนได้สอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปนะฮะ

แม้ว่าจะยกไม้ยกมือในการขอโทษชาวบ้านเพ